ครับวันนี้ข่าวเยอะดังนั้นดูเรื่องของอุบัติเหตุ

แล้ววิ่งข้ามถนนตัดหน้ารถยนต์

รถเบรกไม่ทันชนหนุ่มพม่าคนนี้จนเสียชีวิตนะครับ
กมที่สิบเก้ามุ่งหน้านพวงหมู่สิบเอ็ด
ตำบลครูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับที่จังหวัดปฐุมธานี
ผู้เสียชีวิตคือนายจวนอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวพม่าครับ
ส่วนรถเก๋งคู่กรณีสภาพกระจกด้านหน้าเป็นรอยแตกยุบ
คนขับก็คือนางสาววิทารินีศรีเคนขัน
ก็ยืนรอให้การกับทางตำรวจนะครับ
จากการสอบถามนายอาชูเพื่อนผู้ตายก็เล่าให้ฟังว่า
ทั้งคู่กำลังกลับมาจากการเที่ยวตลาดเนื่องจากเป็นวันหยุดงาน
เมื่อลงจากรถเมย์ก็ได้วิ่งข้ามถนน
นายอาชูวิ่งข้ามไปก่อนแล้วส่วนผู้ตายวิ่งมาตามหลัง
แต่ตามมาไม่ทันขณะที่อยู่กลางถนน
ถูกรถชนเข้าอย่างจังจนเสียชีวิตครับ
สอบถามคนขับรถทราบว่าได้ขับรถมาจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เพื่อจะไปฝึกงานที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
ขณะที่ขับรถลงมาจากสะพานวงแหวนลาดหลุมแก้ว
เลนขวาจู่เห็นผู้ชายคนหนึ่ง
วิ่งตัดหน้ามากระทันหันตัวเองไม่สามารถที่จะเบรกรถได้ทัน
เพราะว่าแรงส่งจากการที่ลงมาจากสะพานด้วย
ชนเข้าอย่างจังทำให้มีผู้เสียชีวิตครับ
ด้านของนายอเนกจันสมบัติหัวหน้าหมวดทางหลวงลาดหลุมแก้วบอกว่า
จากอุบัติเหตุตรงนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก
ที่ผ่านมาได้นำแท่งเบรีเออร์มากั้น
เพื่อป้องกันคนเดินข้ามถนนแล้ว
แต่ก็มักจะมีคนแอบข้ามถนนแห่งนี้เสมอ

ซึ่งจุดนี้เป็นทางลงจากสะพานต่างระดับนะครับ
รถที่ลงมาจากสะพานก็จะเป็นรถที่มีแรงส่งความเร็ว
ดังนั้นถือว่าเป็นจุดอันตราย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาเข้มข้นในจุดตรงนี้อีกนะครับ
กันอันตรายไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีกครับ